เป็นเรื่องเราสองสามคนเหมือนกันค่ะแต่คราวนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่
สองคนคบกันเป็นแฟนแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยทะเลาะกันนะคะ
ก็เลยเลิกเป็นสามีภรรยากันแล้วแหละเรียกผัวเมียก็ได้
เลิกกับเมียเมียก็หอบผ้าหอบผ่อนหนีกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่
จังหวะนี้ฝ่ายชายนึกขึ้นได้อยากตามไปง้อเมียแล้วดีกว่า
อุตส่าห์ตามไปง้อถึงบ้านพ่อตาแม่ยายอุ้ยภาพมันบาดตาค่ะ
เพราะเจอเมียนอนคามุ้งอยู่กับชายคนใหม่เท่านั้นแหละ
ยิงดวนปืนกันสนั่นมุ้งอีกเหมือนกันเจ็บกันทั้งสามคนเลยนะคะ

ราบเลือดซองปืนและปลอกกระสุนคือหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุยิงกัน
ภายในบ้านไม้สองชั้นหมู่สิบเอ็ดตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ตอนเที่ยงคืนวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม
งานนี้มีผู้บาดเจ็บสามคนเป็นสองสามีภรรยาและชายหนุ่มคนใหม่ของฝ่ายภรรยา
ที่ทั้งหมดโคจรมาพบกันก่อนเปิดฉากดวนปืนกันเสียงดังสนั่น
แล้วจบลงที่บาดเจ็บไปพร้อมกันทั้งสามคนจนต้องหามส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสพเขาดินจังหวัดราชบุรีรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
สอบพยานและบันทึกเหตุการณ์ทราบชื่อคนเจ็บทั้งสาม
คือนายเสือวัยสามสิบเจ็ดปีถูกยิงที่หัวไหล่และต้นขาซ้าย
รักษาตัวที่โรงพยาบาลราชบุรี
รายที่สองคือนายหนูวัยสี่สิบเก้าปีถูกยิงที่ไหล่ซ้ายและน่องซ้าย
ส่วนรายสุดท้ายคือนางสาวเบนวัยสี่สิบสี่ปีโดนกระสุนยิงทะลุปาก
รักษาตัวที่โรงพยาบาลโพธาราม
พยานให้การกับตำรวจว่านายหนูอยู่กินกับนางสาวเบนนานกว่า ยี่สิบห้า ปี
มีลูกสองคนแต่ระยะหลังเกิดมีปากเสียงกัน
ฝ่ายหญิงตัดสินใจหอบผ้าหอบผ่อน
ไปขออยู่ที่บ้านแม่ได้ประมาณหนึ่งเดือน
กระทั่งวันเกิดเหตุนายหนูดื่มเหล้าพอกลุ่ม
มาตามง้อภรรยาที่บ้านแม่ยายเขาเดินไปตรงมุ้ง
พอเปิดมุ้งดูก็พบว่านายเสือผู้ชายคนใหม่ของภรรยา

เท่านั้นเองก็เกิดเหตุดวนสนั่น
นายเสือใช้ปืนเก้ามมยิงสวนออกมาจากมุ้ง

ทำให้ในหนูตัดสินใจใช้ปืนลูกโม่ที่พกมา

ก่อนนายเสือจะวิ่งสวนออกมาทางประตู
ระหว่างนั้นภรรยาเข้ามาห้าม
โดนลูกหลงไปด้วย
ห่วงนั้นนายเสือวิ่งออกไปหลังบ้าน

จนเกิดยิงปะทะกันอีกรอบ
ผลคือโดนยิงเลือดสาดทั้งคู่
งานนี้นายหนูเจ็บน้อยกว่าใคร
รอมอบตัวกับตำรวจพร้อมอาวุธปืนประจำกาย
รับว่าโกรธจนทำใจไม่ได้
เพราะนายเสือก็คนรู้จักกัน
เคยทำมาหากินด้วยกัน
ไม่น่ามาตีท้ายครัวกันได้
ที่ร่วมตรวจสอบเหตุการณ์บอกว่า
เสียใจกับลูกบ้านที่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
สาเหตุเกิดจากเรื่องพิษรักแรงหึง

ผลก็คือบาดเจ็บกันไปทุกฝ่าย
มีเหตุยิงกันแต่เราก็ไม่ทราบว่าใครยิงใคร
ทาง ผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าทาง คนที่มาเป็นชู้เนี่ยยิงเกิน
แต่ก็ยังข้อนี้ก็อยู่ในการขั้นสอบส่วนอยู่
แต่ว่าเราก็ยังไม่ทราบโดยตรงว่าใครยิงใครก่อนอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้
แต่ ผู้ชายที่เป็นชู้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครตอนแรกนะ
ตอนหลังมาก็ถึงมารู้ว่ามันเพื่อนรักกันอะไรอย่างเงี้ยเคยทำกินด้วยกัน
มาแอบชอบแฟนเขาแล้วก็ มาแอบคบกัน
เหตุการณ์นี้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทั้งนายหนูนายเสือฐานพยายามฆ่า
พกพาอาวุธปืนและยิงปืนโดยไม่ใช่เหตุอันควรในที่สาธารณะ
ซึ่งนายหนูได้รับการประกันตัว
เนื่องจากไม่มีท่าทีหลบหนี
ขณะที่นายเสือยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
และถูกอายัดตัวซึ่งตำรวจทำการตรวจสอบเฟซบุ๊คส่วนตัวพบว่า
เคยโพสต์รูปปืนและข้อความในลักษณะเตรียมพร้อมตลอดเวลา
ส่วนนางสาวเบนที่ถูกยิงทะลุปากยังไม่สามารถให้การได้
ซึ่งตำรวจต้องรอผลตรวจว่าถูกกระสุนปืนกระบอกไหน
พิษรักแรงหึงทำทั้งสามคนบาดเจ็บปางตาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน